และแน่นอนนะฮะมีเรื่องของตัวเลขมาฝากเช่นเคย

แต่ว่าเป็นเรื่องที่เจ้าของบ้านผู้หญิงคนนี้เขาก็งงนะ
มีเอกสารส่งมาถึงบ้านเป็นจดหมายเขียนว่ารับด่วนรับมากอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็บอกได้ว่างวดหน้าเนี่ยเลขออกอะไร

รู้ที่อยู่บ้านเธอได้อย่างไรเพราะเธอไม่เคยเล่นหวยเลย
แล้วใครเป็นคนส่งมาเนี่ยรับมากด่วนที่สุดนี่ส่งมานะครับ
เอกสารฉบับนี้อ้างว่ามาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยครับ
พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนหวยออกสามวันในงวดสิบหกพฤษภาคมนะฮะ
มีเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งชาวบ้านก็เรียกว่าสามตัวบน
รางวัลเลขท้ายสองตัวสองตัวล่างก็มา
แล้วก็บอกแบบว่าโอกาสแบบนี้นะไม่ได้มีให้กับบ่อย
ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะฮะ
ในเอกสารดังกล่าวยังมีการลงชื่อบุคคลที่อ้างว่าเป็นผอกองสลากด้วยนะฮะ

อีกทั้งบอกทิ้งท้ายด้วยว่าที่ได้รับเอกสารเนี่ยให้ติดต่อกลับมาที่เบอร์นี้

โทรมาด่วนติดต่อด่วนประมาณสามครั้งได้เมื่อสักครู่นี้ในเอกสาร
แน่นอนเอกสารเท็จแน่นอนคุณผู้ชม

การเปิดเผยรางวัลล่วงหน้าแบบนี้มันเป็นกลงของมิจฉาชีพ
เพื่อหลอกลวงให้คุณจ่ายเงินเขา
ทางกองสลากมีการประกาศเตือนอยู่บ่อย

และตำรวจก็ยังเคยจับกลุ่มแก๊งแบบนี้มาแล้วหลายครั้งทีเดียวนะครับ

ขอเลขตามวัดตามว่าเอาอันนี้น่าจะโอเคกว่า